ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องบ้านเช่าของดาราสาวชื่อดังคุณนุ๊กสุธิดาได้ไหมฮะ
ค่ะ คือสักสองเดือนก่อนเนี่ยตำรวจเนี่ยไปบุคคลบ้านเช่าที่เธอให้
ชายหนุ่มคนหนึ่งเช่าคือบ้านหลังใหญ่ ค่าเช่าเดือนหนึ่งหลายหมื่น ใช่
นะฮะบ้านหลังเนี้ยคนที่มาเช่าเนี่ยปรากฏว่าไปค้นข้างในเนี่ยถู
ดำเนินคดีไปแล้วนะครับ ก็คือใช้เป็นสถานที่ผลิตถุงมือยาง ค่ะ
เถื่อนใช่นะมีเรื่องของยาเสพติดด้วยอ่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
เขาชื่ออาทิตย์นะชื่อตรีเพชรมีหลายชื่ออะคนเดียวอะ ใช่ค่ะ
ชื่อบอสชื่อนิวอะไรเนี่ยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยตอนที่ประกันตัว
มาสู้คดีติดกำไรอีเอ็มอยู่เนี่ยคุณนุ๊กบอกว่าเนี่ยฮะ
ต้องโพสต์อยู่หลายครั้งนะออกมาร้องเรียนเรียกร้องอยู่หลายเรื่อง
หลายรอบนะบอกว่าคือเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยไม่ได้สักที
ไอ้ข้าวของต่างที่อยู่ในบ้านก็เคลียร์กันไม่เสร็จสักที
ค่ะคือบ้านคุณนุ๊กคือเละไปเลยนะคือแบบเสียหายเยอะมากอะ
คือทนายความที่ทำคดีให้เนี่ยตอนนี้ก็อยู่ดีก็หายไปไหนก็ไม่รู้
นะเงียบหายไปเลยนะครับหายตัวไปก็เลยบอกว่าโอ้โห วอนละ
ใครก็ได้มาช่วยเธอหน่อยเธอบอกเธอไม่เหลือใครแล้ว
ไม่รู้ว่ากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่จะเป็นอำนาจมืดหรือเปล่า
ก็ไม่รู้นะครับวอนให้คนที่เห็นใจเนี่ยมาช่วยที
นะวันนี้คุณนุ๊กได้คนช่วยแล้วนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูนะครับ ค่ะ
แต่ดูทางฝั่งของคนที่เคยเช่าบ้านเขาก่อนชื่อนายอาทิตย์
คือนายอาทิตย์เนี่ยเขาได้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อวินอาทิตย์
แล้วโพสต์ข้อความเอาไว้คือโพสต์เอาไว้ก็
เนื้อหาก็รุนแรงพอสมควรในการตอบโต้คุณนุ๊ก
แต่ก็ประมาณว่าคุณนุ๊กเนี่ยพูดไม่จริงนะ
คือที่เขายังวนเวียนกลับมาที่บ้านเนี่ยนะ
ก็คือต้องการที่จะเข้าไปเอาข้าวของข้าวของของเขา
ที่มันเป็นต้นทุนของเขาถ้าเขาไม่มีพวกต้นทุนตรงนี้เนี่ย
เขาจะหาเงินที่ไหนมาชดใช้ค่าเสียหายให้ นะ ค่ะ
คุณนุ๊กบอกว่าเนี่ยไม่ไหวแล้วปวดหัวมาก
เครียดมากคุยกับคนขี้โกงนะ
แล้วก็โพสต์คลิปขณะขับรถไปล็อกบ้านเช่า
แต่ไปเจอคู่กรณีจะมาแอบขนของออกจากบ้านเช่า ค่ะ

ซึ่ง ค่ะพอทออะไรอะคะเดี๋ยว ค่ะเขา
นี่นะฮะไปเจอพอดี ใช่ค่ะ
จะไปล็อกบ้านเช่าไม่เอาแล้วไม่ชดใช้ค่าเสียหาย
ล็อกให้หมดข้าวของไม่ต้องเอาคู่กรณีแอบมาขนของ
แต่ นายอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่า ก็มันเป็นต้นทุนของเขาทั้งนั้น
ค่ะ เขาก็ต้องเอาไปที่จะจัดการดำเนินการในการหาเงินมาใช้ให้
แล้วอยู่ดีเนี่ย จะให้เขาเซ็นนู่นเซ็นนี่
เรียกเงินเขาสามล้านห้า อะไรประมาณอย่างนี้
เอาเป็นว่าล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนนี้หายตัวไปนะครับคุณอาชิระก็รับมาช่วยให้
วันนี้ก็เลยไปที่บ้านกันฮะไปที่บ้านเช่าเจ้าปัญหาเนี่ย
บ้านของคุณนุ๊กนี่แหละนะครับ เพื่อจะไปตรวจสอบร่องรอยความเสียหายต่างๆนะครับ
หลักฐานต่างๆที่ยังมีอยู่ในบ้านเยอะขนาดไหน แล้วคุณนุกก็ได้เชิญสื่อมวลชนไปด้วย
แล้วก็เปิดบ้านให้ดูนะครับมีตำรวจที่มาเป็นพยานทางเรื่องของคดีด้วยนะครับ
แล้วก็นัดคู่กรณีมาด้วยนะฮะนายอาทิตย์ชุมพลนะครับ
วันนี้ก็ขับรถมา แล้วคุณนุ๊กบอกนี่ดูในบ้านหนูนี่เห็นไหม
หลักฐานเกี่ยวกับยาเสพติดอะไรเยอะแยะไปหมดนี่คือนายอาทิตย์นะฮะที่เขาขับรถมานะครับ
สุดท้ายก็เลย ได้มาคุยกันสามคน ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณนุกกับนายอาทิตย์
ที่เคยเช่าบ้านแล้วมีปัญหาแล้ว มีคุณอัจฉริยะเนี่ยมาด้วย นะครับ ใช่ค่ะ
คือ ทางนายอัจฉริยะ วันนี้ก็จัดเต็มอยู่เหมือนกันนะฮะ
คือตอบโต้นายอาทิตย์ที่ไปอ้างว่าเคยนัดทานข้าวกับเขาเนี่ยเขาบอกเขาไม่จริง
ไม่เคยนัดทานข้าวด้วยเรื่องที่มีแบ็คบอกเป็นนายทหารอากาศยศใหญ่
แล้วเคยโพสต์ด่าคุณนุ๊กสุธิดาเนี่ยยืนยันว่ายังไงเนี่ยวันนี้ต่อให้ขอโทษ
ก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา
แล้วตกลงยังไงจะมาเอาของอะไรไม่ให้ผมไม่ให้ทั้งนั้นอะ

ขอโทษส่วนขอโทษไปแต่ว่าจะมาเอาของไม่ได้นะ
เรายืนยันได้ว่าไม่ใช่ข้อหาเดียวนะหลายข้อหา
ก็เดี๋ยวก็รอรับกรรมใครทำกรรมก็ต้องรับกรรมอยู่แล้ว
ก็ยินดียอมรับทุกอันที่ว่าผมทำบ้านเสียหายในกรณีของบ้านเสียหายครับ
เดี๋ยวเราหมายจับแล้วกันนะเอาโอเคครับ

ผมไม่เคยปานีใครนะครับโดยเฉพาะนามมาเฟียแบบคุณนะ

หลักฐานแล้วคุณแอบอ้างผมเนี่ยกินข้าวกับผมรู้จักผมเนี่ยรู้จักตอนไหนคุณพูดไหนรู้จักตอนไหน ขออนุญาตคุยกันหลังไมค์นะฮะ นี่ฮะความคืบหน้าเรื่องบ้านเช่าของคุณนุก นะคะก็ถึงแม้ว่าขอ
ษแล้วแต่ทางฝั่งคุณนุ๊กคุณอัจฉริยะบอกว่าก็ดำเนินคดีอะผิดก็ว่ากันไปตามผิดนะคะ ครับ